และช่วงเวลานี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศพิธีทำบุญตักบาตร

ได้จัดนิทัศกาลศิรกรานพระภูบาลนวมินขึ้นมาค่ะ
ติดตามบรรยากาศและรายละเอียดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากโรงพยาบาลสิริราชค่ะ เชิญค่ะ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ทำให้ประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลมาร่วมทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล
จนแน่นพื้นที่โรงพยาบาลศิริราช นอกจากนี้นะคะยังอธิษฐานขอให้ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ปกป้องคุ้มครองคนไทยให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
ประชาชนจำนวนมากตลอดสองข้างทางถนนอรุณอมรินทร์ร่วมตักบาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารูป
ซึ่งเดินบินทบาทจากหอประชุมกองทัพเรือจนถึงด้านหน้าตึกอำนวยการ
ทางเข้าลานพระราชานุสวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกโรงพยาบาลศิริราช
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เนื่องในโอกาสครบหนึ่งปีวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพัน
และเนื่องจากประชาชนมารอตักบาตรพระสงฆ์เป็นจำนวนมากนะคะทำให้การตักบาตรเพิ่งจะเสร็จสิ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
และขณะนี้เข้าสู่พิธีสวดพระพุทธมนต์และถวายพระทหารเช้าค่ะ
คุณยายประยูนศรีชื่นประดิษฐ์อายุ แปดสิบห้า ปีตั้งใจขับรถด้วยตัวเองมาจากพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
โดยระหว่างตักบาทได้อธิษฐานถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ก็อธิษฐานขอให้ท่านเสด็จไปสู่สวงสวรรค์ไม่ต้องห่วงประสบนิกรหรอกนะคะ
เพราะว่าเราจะทำความดีตามที่ท่านรับสั่งที่ตรัสไว้
ดูสิพระเจ้ายังสอนยายเลยบอกในหลวง รักประชาชนท่านเดินไปทุกทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน
แล้วก็ท่านยังไม่ลืมและไม่รอดพระเนธประกันไปสักอย่างหนึ่ง
ท่านเป็นห่วงมากทุกอย่างไม่เคยรอดพระเนธพระกันแม้แต่เรื่องธรรมะ
อยู่กันอย่างรักไข้เหมือนพี่น้องสามัคคีเหมือนญาติสิคะ
เป็นญาติธรรมกันได้นี่ลูกไปอยู่วัดยังญาติธรรมเลย
อยู่บนพื้นโลกนี้ก็เป็นญาติธรรม
ขณะที่ประชาชนซึ่งพักอาศัยอยู่บริเวณถนนวังหลัง
ใกล้กับโรงพยาบาลสิริราชก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่า
ยังคงจำบรรยากาศวันนี้เมื่อปีที่แล้วได้เป็นอย่างดี

แต่ยังคงรำลึกถึงพระองค์ไม่เสื่อมคลายค่ะ
ที่จริงวันนี้เราก็เสียใจอยู่เพราะว่าเรารู้ว่า
ถ้าไม่มี พระเจ้าอยู่หัวของเราแล้วเนี่ยเราจะทำยังไง
เราเหมือนศูนย์สิ้นทุกอย่างนะคะ
ก็เหมือนยังเหมือนเดิมเหมือนวันที่ท่านสวรรคตนะคะ
เราก็ขออำนาจที่ ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีพระองค์อยู่เนี่ยค่ะ
ให้พระองค์ก็ดูแลพวกเราทั้งประเทศนะคะทั้งโลกเลยค่ะ
ให้อยู่ตลอดปลอดภัยทุกสมัยต่อไปในอนาคตนะคะ
นอกจากพิธีทำบุญตักบาทและพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะคะ
ยังมีการจัดนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติสองชุด
คือนิทรรศการศิรการพระภูบาลนวมินทร์ณพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน
แสดงภาพพระราชกรณียกิจทั้งสี่ภาคที่หาชมได้ยาก
และนิทัศกาลนพภูบาลสู่แดนสวงนำเสนอเรื่องราวสามส่วน
ประกอบด้วยนวมินมหาราชประวัติกรณียพัฒน์เพื่อประชาไทย
น้อมดวงใจสืบสานราชปณิธานตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี สี่ เดือนที่ทรงครองราชย์ค่ะ
และในเวลาเก้านาฬิกานะคะศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย
จะกล่าวปราธกฐาพิเศษในหัวข้อ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
และในหลวงรัชกาลที่สิบที่ทรงมีต่อการศึกษาไทยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ